ตั้งวงดื่มเหล้ากันซึ่งจริงมันจะไม่ควรมีในช่วงเวลานี้
และที่สำคัญนะ ตั้งสองวงใกล้กัน
และตั้งสองวงใกล้กันไม่พอนะยังทะเลาะกันด้วยนะฮะ
นี่แหละครับภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพักในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
จะเห็นว่ามีวงเล่าอยู่สองวงนะฮะที่โต๊ะม้าหินนั่งคนละมุมนะในในภาพนะครับ
นั่งคนละมุมของหอพักแต่สุดท้ายทะเลาะกันครับท้ากันไปท้ากันมา
จากนั้นนายสมชายชูประเสริฐอายุห้าสิบปีปรีเข้าไปหาคู่กรณีที่โต๊ะม้าหินครับ
เนี่ยฮะสมชายเดินมาแล้วแล้วก็ก้มหยิบขวดเหล้าจังหวะก้มเราอาจจะไม่เห็นก้มหยิบขวดเหล้าตีหัวนายมนชัยเข้าไปฮะ
นายมนชัยสิริชัยอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองไม่แน่ใจว่าอ่านี่นี่นี่สีเหลืองนี่โดนแล้ว
มนชัยเนี่ยเข้ามาห้ามแต่ถูกนายสมชายใช้ขวดตีเข้าไปที่คอที่ศีรษะครับ
ได้รับบาดเจ็บไปเหมือนกันทีนี้ชุนละมุนสิฮะต่างฝ่ายต่างซัดกันนัวเลยครับ
คุณผู้ชมดูสิฮะ ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามแล้วก็โทรแจ้งตำรวจสภบางพลีให้ไปตรวจสอบนะครับ
ไม่รู้ใครเสี่ยงไม่รู้ใครเป็นบ้างมาช่วยผู้บาดเจ็บสองรายคือใครบ้าง
นายสารวุฒิกับนายมนชัยนั่นแหละทั้งสองคนหัวแตกเลือดอาบตัวครับ
กู้ภัยปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลบางพลี
ในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมพอไปดูนะเศษขวดเศษแก้วกระจายเกลื่อนพื้นเลยครับ
ข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดนี่ตอนประถมพยาบาลนะฮะ
โอ้โหเห็นใจเจ้าหน้าที่
นายสลาวุฒิเนี่ยผู้บาดเจ็บอ้างว่าเขากับพวกรวมสี่คนนะนั่งดื่มเหล้ากันตั้งแต่บ่ายแล้วล่ะ
พอบ่ายเย็นมันตึงได้ที่ไงตึงได้ที่คู่กรณีมาตั้งวงดื่มเหล้าอยู่ฝั่งตรงข้ามปุ้ย
อะไรจะเกิดขึ้นล่ะ พออยู่ในวงเล่าเสียงก็ดังสิครับเสียงก็ดังจะมีเรื่องกันนะฮะ
พอคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วล่ะท่าไม่ดีเขาอุตส่าห์ย้ายไปนั่งดื่มที่โต๊ะม้าหินนะ
จากนั้นเนี่ยนายสมชายก็เดินตามมาทำร้ายร่างกายเขาก่อน มาฟังสมชายบ้างสมชายผู้ก่อเหตุยอมรับว่าเขาก่อเหตุจริงแหละนะ
แต่ว่าเนื่องจากนายมนชัยมาพูดจาไม่เข้าหูอะฟังทั้งสองฝ่ายฮะ
พูดอะไรแรงไปผมก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าแล้วพี่มีปัญหาอะไรกับผมเปล่า
เขาพูดอะไรก็ไม่รู้นะแต่ผิดหูผมอะ
อ่านี่แหละครับเล่ามันพาไป
ตำรวจเรียกทั้งสองฝ่ายไปสอบปากคำที่โรงพักนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะเก็บไว้เป็นหลักฐาน
คือข้อหาเนี่ยแจ้งทั้งสองฝ่ายแหละทำร้ายร่างกายแล้วก็เพิ่มข้อหานักไปด้วยคือ
ร่วมกันมั่วสุมวงสุราฝ่าฝืนคำสั่งประกาศของจังหวัดสมุทรปราการ
ในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามพรบโรคระบาดนะฮะ
คือถ้าผมจะบอกพี่ให้พี่ไม่กินเหล้าช่วงนี้สักหน่อยได้ไหม
ว่าพี่คงทำไม่ได้อย่างนั้นพี่ทำแบบนี้ได้ไหมครับ
พี่ก็แยกกันกินสักช่วงนี้แล้วก็กินอยู่ในห้องพี่
ต่างคนต่างกินพี่ยังได้กินเหมือนเดิม
หนึ่งไม่มีเรื่องสองไม่ติดโรคระบาด
ใช่ค่ะนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมเสี่ยงนะคะ
กินเหล้าใกล้กันแบบนี้เนี่ยนะคะ